อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
เช้าวันนี้เป็นสุดสัปดาห์ของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะแต่ยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
งั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเผื่อใครจะออกไปเที่ยวหรือจะออกไปทำมาหากินโดยเฉพาะทำการเกษตรนะคะ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยังคงมีฝนตกนะคะโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้รวมถึงตอนบนของประเทศไทย
จากว่าตอนนี้ค่ะมีร่องฝนกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของประเทศไทยรวมถึงลาว
ซึ่งร่องฝนเนี่ยนะคะมันจะเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่เป็นกลุ่มฝนบริเวณทะเลนั่นเองค่ะ
บริเวณภาคใต้นะคะยังคงมีกำลังแรงจึงทำให้
บริเวณต่างโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาที่ที่ตกซ้ำซากหรือว่าที่ที่มีต้นไม้เยอะมีฝนตกหนักนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องเตือนด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
ส่วนท้องทะเลให้ระมัดระวังคลื่นค่ะเพราะว่าจุดใดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว
ตรวจสอบสภาพอากาศกันล่วงหน้านับจากวันนี้ถึงสองสิงหาคมกันเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศคล้ายกันค่ะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
เกษตรกรต้องเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
ให้ระมัดระวังโรคเชื้อราในพืชตระกูลกะหล่ำ
ไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งย้ำว่าบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรเลยค่ะ
เรือเล็กจึงควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนเกษตรกรค่ะเน้นย้ำว่าจะต้องทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหอยในนาข้าว
และไม่ควรปล่อยให้น้ำขังโขนพืชสวนพืชไร่ด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ยังคงมีฝนร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จะตกหนักทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนับตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ
จุดที่มีฝนก็มีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเช่นกัน
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังโรคเชื้อราในยางพารา
พื้นที่ริมทะเลระวังคลื่นสูงซัดฝั่งเรือเล็กงดออกจากฝั่ง
ย้ำกันตรงนี้ด้วยนะคะส่วนใครกังวลว่า
น่าจะออกจากบ้านในช่วงสุดสัปดาห์นี้
แล้วจะเจอฝนบอกอย่างนี้ละกันว่าทำใจไว้เลยนะคะ
กร่มเอาไว้ก่อนแล้วก็อุปกรณ์กันฝนเอาไว้
เพื่อความปลอดภัยของเราและตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย

บ่ายมาฝนตกอย่างวันนี้
เออเสียงลมมาอะฝนมาแล้วอดขายลาไปก่อนกลับบ้านแล้วค่ะ